สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กลางมวลน้ำมหาศาลนะครับ
อย่างที่เห็นณขณะนี้มวลน้ำเหล่านี้เริ่มส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของประชาชนที่อยู่ณจุดนี้
และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็คาดการณ์ว่าระดับน้ำตรงนี้จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในระยะนี้เองทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาบอกนะครับว่าฝนในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจะเพิ่มขึ้น
ประกอบกับมวลน้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือก็จะเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเราในวันนี้เราจะมาจับตากันนะครับ
ครึ่งหลังของฤดูฝนก็จะต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากแบบนี้
และแน่นอนครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของน้ำท่วมเป็นประจำแบบนี้

ซึ่งฝนที่ตกมาในช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นฝนที่ต้องเกิดจากร่องฝนหรือว่าร่องมรสุม
ซึ่งเป็นลักษณะอากาศที่เหนียวนำทำให้เกิดฝนตกหนักตกนาน
จนเกิดการสะสมและทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
ร่องฝนจะเริ่มเกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก่อนในช่วงเดือนสิงหาคม
ช่วงเวลาดังกล่าวเราจึงได้ยินข่าวน้ำท่วมและภัยทางธรรมชาติอื่นๆ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มบ่อยครั้ง
หลังจากนั้นร่องฝนก็จะค่อยเลื่อนลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
โดยตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของร่องฝนนี้มีอยู่ สอง ปัจจัยด้วยกันครับ
และเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นี่คือทิศทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะครับซึ่งทำการเคลื่อนที่โดยการตั้งฉากกับเมืองไทยของเรา โดยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับดวงอาทิตย์นั้นได้มีการเคลื่อนที่ตั้งฉากกับเมือง
เราตั้งแต่บริเวณทางตอนบนแล้วก็มีการเคลื่อนที่ตั้งฉากแบบนี้ต่อเนื่องไปบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งก็เป็นแนวทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของร่องฝน
ซึ่งมีการเคลื่อนที่จากบริเวณทางตอนบนไปสู่บริเวณทางตอนล่างเช่นเดียวกัน
แต่ว่าร่องฝนนั้นจะมีการเคลื่อนที่ตามหลังดวงอาทิตย์ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
แล้วก็ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาดวงอาทิตย์นั้นได้เคลื่อนที่ตั้งฉากกับบริเวณทางตอนกลางประเทศไทย
ซึ่งก็ทำให้ร่องฝนนั้นมีการขยับลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลาง
จึงทำให้ฝนตกหนักตกชุกตามแนวพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
และล่าสุดตอนนี้ครับร่องฝนนั้นได้มีการเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของไทยเป็นระยะระยะตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยก็คือเรื่องของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
คุณผู้ชมจำกันได้ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมามีฝนตกหนักตกนานในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ก็เพราะมวลอากาศเย็นมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
และล่าสุดณขณะนี้เองจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นตัวเดิมครับได้มีการแผ่ลงมาอีกครั้ง
ซึ่งมีการแผลลงมาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
คาดการณ์ว่าจะแผ่แบบนี้ไปจนถึงวันที่ห้าตุลาคม
แผลลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เหนียวนำให้ร่องฝนหรือว่าแนวร่องมรสุมนั้นมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ฝนตกหนักตกนานแล้วก็ตกชุกมากยิ่งขึ้น
และที่สำคัญครับก็ดันให้แนวร่องฝนหรือว่าแนวฝนตกชุกนั้นมาพาดผ่านบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
ก่อนที่จะถอยร่นกลับไปหลังวันที่ห้า
แต่สถานการณ์ฝนในบริเวณตอนกลางประเทศไทยนั้นยังคงไว้วางใจไม่ได้
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปการตรวจสอบสภาพอากาศ
รวมไปถึงการติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น
โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณที่ลุ่มน้ำภาคกลางแบบนี้นะครับ
เพราะว่าการติดตามข่าวสารนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมพุทธนันท์พิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ